เริ่มกันที่เขตหนึ่งเดิมเป็นของนายอันวาสาและจากพรรคประชาธิปัตย์
แต่ครั้งนี้นายอันวาเปลี่ยนโปรไฟล์ ย้ายค่ายไปลงเขต ห้า ในสีเสื้อของพรรคพลังประชารัฐ
ทำให้ตำแหน่งมือวางอันดับหนึ่งตกมาอยู่ที่นายวรวิทย์วารูพรรคประชาชาติ
ที่เป็นสายนักวิชาการมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
และคู่แข่งที่ตามมาติดคือแพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ดมีนาจากพรรคภูมิใจไทย
อดีตสสหลายสมัยบารมีในพื้นที่จึงมีไม่น้อย
และที่ประมาทไม่ได้คือนายสนิทนาแวร์พรรคประชาธิปัตย์
ที่ยังมีแฟนคลับของพักหนาแน่นในเขตเสียงของคนจีน
เทียบกันปอนต่อปอนแล้ว เขตนี้น่าจะตกเป็นของพรรคประชาชาติแบบเส้นยาแดงผ่าแปด
เขตสองสูสีมากแชมป์เก่านายอับดุลบาซิมอาบูพักภูมิใจไทย
ครั้งที่แล้วชนะแบบเฉียดฉิวไม่ถึงสองร้อยคะแนน
รอบนี้นอกจากขับเคี่ยวกับคนเดิม คือนายมูฮัมหมัดอารีฟินจปากียาจากพรรคประชาชาติ
อาจจะมีตัวสอดแทรกอีกราย คือนายคอซีมามุพรรคพลังประชารัฐ
ทั้งสามคนนี้มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ เท่ากัน
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะช่วงชิงจังหวะได้ดีกว่ากัน
เขตสามแชมป์เก่าพรรคประชาชาตินายสมมุติเบญจลักษ์คะแนนเสียงยังดีอยู่
ส่วนผู้ท้าชิงที่พอจะป่ามือได้ก็มีแค่นายบูรหันสมะพักพลังประชารัฐ
อดีตนายกสมาคมร้านต้มยำกุ้งในมาเลเซีย
สิบเอกสุริยากูธาพรรคประชาธิปัตย์ นายฟรีดีเบนอิมรอนพรรคภูมิใจไทย
นายซาตาอาแวกุจิพักรวมไทยสร้างชาติ
นี้ดูเหมือนค่อนข้างแบบเบอร์เพราะผู้สมัครจากพรรคประชาชาติค่อนข้างโดดเด่น
คู่ต่อสู้ก็ยังแข็งไม่มากนักจึงไม่น่าพลิกล็อก
สี่มีผู้สมัครมากถึงสิบสองคน
เป็นเขตที่ขับเขี้ยวสูสีทุกคน
ตัวเต็งห้าคนที่น่าจับตาคือ
นายอรินชัยซูสารอพรรครวมไทยสร้างชาติ ตามมาด้วยนายรุสดี
สารอเองพรรคพลังประชารัฐนายอับดุลกอฮาอาแวปูเต้พรรคภูมิใจไทยขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ส่งนายยูไนดีวาบามาสู้ถือเป็นตัวแข็งที่มีลุ้นเช่นกันส่วนพรรคประชาชาติส่งว่าที่ร้อยตรีโมฮัมหมัดยาสรียูซง
เขตนี้สู้กันสูสีมากแต่พักรวมไทยสร้างชาตินำอยู่นิด
ถ้าไม่สะดุดอะไรระหว่างทางมีโอกาสเข้าเส้นชัยสูง
เขตห้าเต็งหนึ่งนายอันวาสาและที่ย้ายค่ายจากพรรคประชาธิปัตย์
อยู่พลังประชารัฐมั่นใจจะรักษาแชมป์ไว้ได้
เพราะฐานเสียงแน่นปึกซึ่งคู่แข่งสำคัญคือ
นายคอเลฟเจนาจากภักดิ์ประชาธิปัตย์
ถึงขนาดเลขาธิการพักประกาศว่าต้องโค้นนายอันวาลงให้ได้
เขตนี้ดูเหมือนว่าจะแบร์เบอร์ที่พักพลังประชารัฐ

เพราะกระแสการเมืองรอบนี้เปลี่ยนไป
มีรายการพลิกล็อกเกิดขึ้นได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน